คุณผู้ชมช่วยตามจับคนร้ายสองคนนี้หน่อยครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ย่องเข้าไปไป
เอากระปุกเงินของร้านขายของชำเขาหนีหายไปเลย
เขากว่าเขาจะขายเงินขายของได้เงินแต่ละบาทมันก็ยากเย็นนะ

คนร้ายเนี่ยเอากระป๋องใส่เงินได้เงินไป สองพัน กว่าบาทคุณผู้ชมครับตำรวจสภ.เมืองศรีสะเกษก็มาพร้อมกับชุดสืบสวนเข้าไปตรวจสอบร้านขายของชำก็เปิดอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ
ชุมชนหนองยางนะฮะหมู่หกตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ หลัง รับแจ้ง จากทางด้านของนางสายทิพย์ดวงจันทร์อายุหกสิบหกปีอ่าสีเดียวเหมือนกัน ใช่ไหม ขนาดเดียวกัน
เจ้าของร้านบอกว่าคนร้ายเข้ามาขโมยนะฮะคือในร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิด
จับภาพเอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มของเมื่อวานนี่ภาพนี้มาแล้วครับ
มากันสองคนซ้อนท้ายกันมาขี่รถกันมานี่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วย
คนหนึ่งใส่หมวกแก๊ปสีขาวเดินเดินเข้าไปนะฮะขี่เข้ามาแล้วเหมือน
เตรียมมาฮะเพราะว่ารถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนชกฟุบไปเลยนี่ฮะ
กลางวันนะครับนี่ไปเลยครับนะฮะหมาก็ไม่ได้เห่าอะไรด้วย
คนซ้อนเดินลงไปฉกกระป๋องเงินไปแนบเลยครับนะได้เงินไปสองพันกว่าบาท
นะเมื่อคนร้ายได้ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็หายไป
คือซอยที่เข้าไปมันเป็นซอยตันนะฮะไม่กี่วิก็มีการกลับออกมาใหม่
ก็เลยเอาภาพนี้ไปแจ้งตำรวจติดตามคนร้ายเพราะเห็นหน้าค่อนข้างชัดเหมือนกันนะฮะ
แล้วกลัวว่าจะไปก่อเหตุกับร้านอื่นอื่นอีกนะครับเจ้าของร้านบอกกับตำรวจว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยขายของอยู่คนเดียวมีลูกค้ามือซื้อของ
ก็เลยไปหยิบของให้กับลูกค้าพอลูกค้าจ่ายเงินให้ก็เลยเดินกลับมา
หยิบเงินทอนปรากฏว่าไอ้กระป๋องเงินทอนหายไปแล้วครับ
ก็เลยให้หลานเปิดกล้องดูก็เลยเห็นว่ามีคนร้ายมากันสองคน
ตำรวจตอนนี้รู้แล้วนะครับคุณคนร้ายคุณโจรครับ
ตำรวจรู้แล้วนะฮะว่าคุณเป็นใครกำลังจะรวบรวมหลักฐานเพื่อขอสารออกหมายจับ
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้นะครับ